คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
ที่อุโมงห้าแยกปากเกร็ด
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองยี่สิบเอ็ดตุลาคมค่ะ
คือมีคนขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ย้อนสอนลงไปในอุโมง
ปรากฏว่ามีรถที่เป็นรถส่งน้ำแข็งอะค่ะ

ปรากฏว่าชนเต็มแบบนี้เลย

นายธนาวุฒิหมื่นหานอายุสามสิบเอ็ดปี
ชาวจังหวัดอุบลราชธานีเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะ

ตรงบริเวณห้าแยกปากเกร็ดแล้วก็ไปชนกับรถส่งน้ำแข็งบาดเจ็บสาหัสค่ะ

ตอนนี้ก็เขาก็ส่งโรงพยาบาลชลประธาน
จุดนี้เมื่อประมาณตีสี่ครึ่งสิบเก้าตุลาคม
ก็เกิดเหตุรถจักรยานยนต์หลุดโค้ง
พุ่งชนแท่งปูนแบรีเออร์เกาะกลางถนน
ทำให้ผู้ชายอายุยี่สิบหกปีเสียชีวิตเป็นจุดเดียวกันเลย

คนที่เขาเห็นภาพเหตุการณ์นี้เขาก็เลยมองว่าเอ๊ะ
มันเป็นอาถรรพ์ตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
หรือเป็นผีบังตาหรืออะไร
แต่ภาพวงจรปิดที่เห็นก็คือมันก็ชัดแหละค่ะว่ารถจักรยานยนต์ผิดกฎจราจรไง อืม
สอนลงมาแล้วก็เป็นทางโค้งตรงนี้พอดีมันก็ ผิดกฎจราจรมันก็เสี่ยงอุบัติเหตุอยู่แล้วอะ
ตีสี่ครึ่งใช่ไหมอาจจะคิดว่าไม่น่าจะมีรถมาในอุโมงหรือเปล่าเนี่ย
แต่โชคดีมากที่คันหลังที่เขามีรถตามรถส่งของคันนี้มาอีกไม่ไปชับไม่ไปชนเข้านะ
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยเขาขี่มาตามช่องปกตินะเขาไม่ได้ย้อนสอนนะครับ
แต่ปรากฏว่าพอมาถึงตรงนี้เนี่ยเสียหลักล้ม
อุโมงห้าแยกปากเกร็ดนะครับคนขี่จักรยานยนต์ตอนนั้นหมดสตินะ
คือหลังจากที่เขาชนไปตรงนี้แล้วเขาก็ล้มหมดสติอยู่เนี่ยก็มีรถหลายคันขับผ่านนะ ค่ะ
แต่ไม่มีใครหยุดช่วย สุดท้ายคนขี่จักรยานยนต์เสียชีวิตอยู่ตรงจุดนั้นนั่นแหละครับ
เพราะว่าต้องใช้เวลาอีกพอสมควรกว่าจะมีกู้ภัยกว่าจะมีตำรวจสภ.ปากเกร็ดมาถึงจุดเกิดเหตุ
คือคนขับรถยนต์มาเขาอาจจะเห็นแล้วอาจจะโทรแจ้งให้แต่บางทีในอีกมุมหนึ่งเขาก็อาจจะไม่กล้าหยุด
ใช่แล้วบางทีมันเป็นจังหวะที่หยุดไม่ได้มันลงอุโมงทางโค้งไม่รู้จะไปหยุดช่วยตรงไหนไงมันก็เสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนด้วย ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นต้องระวังหน่อยนะครับ